เอาล่ะข่าวใหญ่ที่คุณต้องรู้ในเช้าวันนี้ครับยกหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเหมือนทุกวันฮะ วันนี้บอกว่า
กมรณะผสมมั่วนะครับ คือยาเสพติดยานอนหลับยาอะไรผสมมั่วไปหมดแล้วตอนนี้นะครับ
คือกรณีที่มีกลุ่มวัยรุ่นเสียชีวิตจากการเสพไอเคนมผงเข้าไปนะฮะ
เสียชีวิตเพิ่มหนึ่งรวมแล้วเจ็ด รวมแล้วเจ็ดขณะ ที่แม่ของมายนะครับ ใช่เจ็ดรายค่ะ
พีอาสาวยังติดใจสาเหตุการเสียชีวิตของลูกสาวอยู่ครับ
คุณผู้ชมครับนายวิทูลผู้ทออายุสามสิบสองปีนะครับ
เขาพักอยู่ในซอยพระรามสาม นะครับแล้วก็ได้เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์
ตั้งแต่ค่ำวันที่สิบมกราคมที่ผ่านมาจากการเสพยาเคนมผงฮะ
แล้วก็เสียชีวิตแล้วส่งผลให้ยอดผู้เสียชีวิตจากการเสพเคนมผงขณะนี้มีทั้งหมดเจ็ดราย
แบ่งเป็นพื้นที่ท้องที่สนวัดพระยากรัยหกรายนะครับ
แล้วก็ท้องที่สอนอสุทธิศาลอีกหนึ่งรายขณะที่พ่อแม่ของในป๋อมครับ
เจ้าของบ้านที่เกิดเหตุเล่าบอกว่าตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าครับ
แล้วก็มีการพูดคุยปรับความเข้าใจกัน
ในประเด็นที่พ่อมายติดใจว่าอาจจะมีการถูกบอมยานะฮะ
ซึ่งเขาก็ได้ยืนยันว่าป๋อมลูกชายไม่มีเจตนา
จะมอมยามายนะฮะกับพลอยแน่นอน
อีกทั้งเนี่ยมองว่าการเข้ามาในบ้านเนี่ยก็ไม่ได้เป็นการบังคับครับ
เขารู้กันนั่นแหละกลุ่มเพื่อนเขาอะ
แล้วพ่อแม่ไม่รู้เรื่องใช่ไหม
ถามว่าพ่อแม่น้องมายรู้เรื่องไหมไม่รู้เรื่อง
คุยกันแล้วเมื่อเช้านี่พ่อแม่ป๋อมรู้เรื่องไหมคะ
ไม่รู้เรื่องเข้ามากันเองทั้งหมดเข้ามากันเอง
แม่ไม่รู้เรื่องแต่พอมันเกิดเรื่องมาอย่างนี้
แม่ค่อยมารู้ทีหลังแม่ก็ช็อกใช่ไหม
ซึ่งพ่อก็พยายามจะไล่ให้ออก ไล่อยู่แล้ว

ของป๋อมเนี่ยเล่าให้ทีมข่าวฟังนะครับ
ว่าหลังจากมายเสียชีวิตเขารู้สึกไม่สบายใจ
แล้วก็นอนไม่หลับแล้วก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง
จากชั้นสองของบ้านในจุดที่น้องมายเสียชีวิต

ขอให้ลูกมายไปสู่สุขติฮะ

วัดลาดบัวขาวย่านเจริญกรุงแปด
ซึ่งเป็นที่ตั้งงานศพของมายครับ

แล้วก็ปรับความเข้าใจกับครอบครัวของในป๋อมด้วย
ส่วนแม่เองก็ยอมรับว่าคาใจแหละ
สาเหตุการตายของลูกเนี่ยสองเรื่อง

เรื่องที่สงสัยลูกสาวอาจจะโดนล่อลวง
แล้วไปวางยาหรือเปล่ามอมยาหรือเปล่านะฮะ
เพราะมายและพลอยเนี่ยเป็นผู้หญิงสองคนเนี่ย
ทำไมทำไมเสียชีวิตแล้วก็อาการหนัก
แต่เพื่อนชายสามคนทำไมไม่เป็นอะไรเลย
ถ้าเกิดว่าไปเสพยาเหมือนกัน
ผู้ชายสามคนนั้นก็ต้องเป็นเหมือนลูกเขาสิ

โดนวางยาแล้วให้เสพมากกว่าหรือเปล่า

เพื่อนของมายบอกว่ามายถูกเปลี่ยนชุด
ตอนไปชุดหนึ่งตอนตายชุดหนึ่ง
อันนี้ก็เลยไม่มั่นใจว่าแพทย์ตรวจสอบหรือยัง
ว่ามายถูกล่วงละเมิดทางเพศหรือเปล่าไปฟังเสียงแม่ของมายฮะ เขาอยากให้ตรวจเพราะว่าเขาเจอถุงยางอนามัย ตกอยู่แถวนั้นคือในที่เกิดเหตุเขาเจอแต่ว่า
ไอ้พวกนี้มันก็เห็นในคลิปเสียงที่เขาปล่อยไปอะเราก็ไม่รู้เขาคลิปใครอะไรยังไง ไอ้ผู้ชายนั้นมันบอกว่าเป็นคลิปเป็นถุงยางอนามัยที่ใช้แล้วเก่าแล้วนานแล้วไม่ได้ทิ้ง แล้วใครจะไปรู้กับมันอะ จริงไม่จริงเราก็ไม่รู้ คนที่ตรวจ ค่ะ อืมอืม
แพทย์ไหมที่จะรู้ว่าใหม่หรือเก่าที่เพื่อนเขาอะนะบอกกับตำรวจว่า

วนไปให้แพทย์ตรวจภายใน ตรวจมีว่ามีการร่องรอยถูกกระทำชำเราหรือเปล่า มันต้องตรวจแล้วไหม

และไอ้ถุงยางอนามัยใช้แล้วนานแล้วไม่ทิ้ง

กันนะแม่ของมายเขาบอกต่อนะฮะว่าลูกสาวเสียชีวิตเนี่ยก่อน
ลูกสาวจะเสียชีวิตเนี่ยมันมีลางบอกเหตุหลายเรื่องเหมือนกัน
อย่างเช่นปีใหม่นะคุณผู้ชมนะฮะคือมายเนี่ยทักมาขอรูปคู่
ที่ถ่ายกับแม่เอาไว้แล้วบอกว่าอยากเก็บเอาไว้แม่ก็เอกใจ
ทำไมมาขอในช่วงนี้นะฮะแล้ววันที่เจ้าหน้าที่แจ้งเหตุไปให้
ดูศพลูกสาวที่บ้านที่เกิดเหตุเนี่ยนะหลานคนกลางเนี่ยคือ
ลูกสาวคนกลางของมายเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมเห็นคือลูกของ
มายเห็นมายยืนอยู่หน้าบ้านที่เกิดเหตุนะและตอนนี้ก็เชื่อ
ว่ามายเนี่ยน่าจะมาอยู่ที่วัดแล้วเพราะไปเชิญวิญญาณของลูก
มาแล้วนะฮะแม่ของมายเล่าต่อระหว่างสวดศพนะเชื่อว่ามาย
ไปสิงร่างของคนคนหนึ่งหลังจากญาติคนดังกล่าวมีอาการ
แปลกเดินไปกอดแม่แล้วพูดว่าหนูหนาวหนูหนาว แม่ก็อยากจะ ค่ะ
ถามแม่ก็เลยถามกลับมาว่านี่ใครนี่ใครญาติคนนั้นตอบกลับมาว่า
มายเองมายเองตอนนั้นนะคุณผู้ชมแม่บอกว่ากลั้นน้ำตาไม่อยู่
แล้วก็กอดถึงแม้ในร่างนั้นจะเป็นมายหรือไม่ใช่มายก็ตาม
กอดนะฮะแล้วคนคนนั้นก็พูดขึ้นมาต่อแม่หนูหนาวแม่หนูหนาวหนู
ขอโทษหนูขอโทษหลังจากนั้นนะฮะยังมีบทสนทนาที่คุยกันอีก
มากมายนะฮะแล้วคือจริงแล้วตอนมีชีวิตอยู่เนี่ยมายชอบพูดกับ
แม่ว่ารักนะจุ๊บแล้วคนคนนั้นที่บอกว่าเชื่อว่ามีสิง
ร่างของมายเข้าไปเนี่ยก็พูดขึ้นมาว่ารักนะจุ๊บทำให้แม่
เชื่อว่าวิญญาณของมายไปเข้าญาติคนนั้นแล้วก็มาหาแม่แล้ว
อยู่กับแม่ตลอดเวลาด้วยนะฮะไปฟังเสียงแม่อีกทีนะครับ
เรียกเรียกเราเรียกแม่ไปแม่ มานี่ขอกอดหน่อยหนูหนาว กอดแม่
จนแม่หายใจไม่ออกแล้วก็บอกว่าขอโทษ หนูขอโทษหนูขอโทษ
หนูขอโทษบอกใครเนี่ย มายเองหนูขอโทษ หนูขอโทษว่าอย่างนี้หนูหนาวมากเลยแม่หนูผิดไปแล้วหนูขอโทษว่าอย่างนี้ บอก แล้วคราวนี้เสียงก็เปลี่ยนเสียงเป็นเสียงมาย และเขาพูดคำนี้ออกมาที่เราเชื่อ แม่หนูรักแม่นั้นรักนะจุ๊บจุ๊บ เขา
นะจุ๊บจุ๊บอะมันไม่มีใครรู้ ไม่มีคำนี้ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครรู้แม้แต่พ่อยังไม่รู้เลย พ่อรักนะจุ๊บจุ๊บเราก็กอดเขาแน่นเลยบอกว่า
มายไม่ไปไหนนะอยู่ใกล้เรานี่แหละ

แล้วอันสุดท้ายคือที่รู้คือว่าเรียกแม่เขามาว่า
เธอมานี่แล้วก็เราอยากกอดเธอ
พอเรียกแม่เขาพอกอดพอกอดปุ๊บเราก็ไม่รู้ว่าเราพูดอะไรออกไป
แต่เรารู้ว่าเราคุยอะไรกับเขาแต่เราไม่รู้ว่าคำนั้นคืออะไร
พอน้องมายไม่ได้นั่นแล้วเราก็จะมีความรู้สึกว่าเราเหนื่อย
เราเหนื่อยแล้วความเย็นนั้นมันจะหายไป
ผมขอย้ำเสียงที่คุณแม่พูดเลยนะว่าคนเรามันไว้ใจยาก
แม้กระทั่งเพื่อนอะไรก็ตามทีอย่าไปไว้ใจแล้วก็อย่าไปโดยที่
รู้ว่าถ้าเกิดเราจะไปเจออะไรก็อย่าไปยุ่งเกี่ยวกับเขา ครับ
กรณีของน้องมายเนี่ยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
คือก็ต้องมีการขยายผลต่อว่าน้องมายไปรับยาไปซื้อยามาจากที่ไหนอย่างไร
คือไปขยายผลต่อจนนำไปสู่การที่ตำรวจขอสารอนุมัติออกหมาย
จับผู้ต้องหาสี่รายด้วยกันเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคะ
ส่วนเมื่อวานนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข
ก็ลงพื้นที่ไปที่ในท้องที่สอนอวัดพระยาไกร
เฉพาะท้องที่สอนอวัดพระยาไกรเนี่ยมีคนเสียชีวิตไปทั้งหมดหกรายด้วยกันนะคะ
พบตรบอกว่าคือตอนนี้เนี่ยผู้ต้องหาที่จับมาได้เนี่ยนะ
ให้การเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีถึงแม้ว่าจะเป็นประซิลประสร้อย
ตัวเล็กเป็นพ่อค้ายารายย่อยก็ตามนะคะ
แต่ก็ให้การที่เป็นประโยชน์แต่ตอนนี้ต้องยอมรับนะคะ
จับปลาซิลปลาสร้อยได้แต่ไม่สามารถขยายไปถึงตัวใหญ่
อันนี้แหละสำคัญเลยนะคะแล้วที่สำคัญพฤติการพฤติกรรมของผู้ต้องหารายนี้
เขาส่งยากันตรงไหนรู้ไหม จงครึ่มเลยหน้าเซเว่นคุณ

พบตรบอกแบบนี้นะคะเดี๋ยวขยายความกันเอาแบบนี้ก่อน
หลักฐานที่พบในท้องที่ของสนวัดพระยาไกร
ก็คือเป็นเรื่องของเคนมผงเนี่ยนะคะ ครับ
วัตถุพยานหลักที่ส่งไปตรวจแล้ว
เมื่อวานนี้ค่ะผลออกมาแล้วนะคะ
เรื่องนี้เปิดเผยมาจากพลตำรวจตรีธนิตจิรนันทวัฒน์
นายแพทย์หัวหน้ากลุ่มงานพยาธิวิทยาโรงพยาบาลตำรวจนะคะบอกว่า
ผลการตรวจพิสูจน์ของกลางจากที่เกิดเหตุในท้องที่สอนอวัดพระยาไกร
มีของกลางที่ถูกส่งมาตรวจพิสูจน์สองชิ้นด้วยกัน
วัตถุพยานชิ้นแรกพบสารเสพติดสองตัว
ก็คือเคตามีนและไดอาซิแพม
ไดอาซิแพมที่เราเรียกกันชื่อเล่นก็คือโรเซ่นั่นแหละคุณ นะคะเป็นยานอนหลับนะคะ อืม
วัตถุพยานชิ้นที่สองตรวจพบสารสามชนิด
คือ หนึ่ง เคตามีน สอง เฮโรอีน และ สาม ยาอีนะคะ
แล้วทั้งสองชนิดเนี่ยทั้งสองสูตรเนี่ยนะคะไม่พบส่วนผสมของยาไอซ์แล้วก็นมผงตามชื่อ

เชื่อว่าแหล่งที่มาเนี่ยมาจากคนละแหล่งอ้าวมาจากคนละแหล่งแปลว่า
ผู้ค้ายาเนี่ยก็จะเป็นคนละส่วนกันใช่ไหม
ส่วนกันคือคนละสายว่างั้นคน ละสายกัน
ตัวสารรุนแรงมากที่สุดก็คือเฮโรอีนหากรับเกินขนาดถึงขั้นเสียชีวิต
จะไปรบกวนการทำงานของหัวใจ
ส่วนยานอนหลับมีฤทธิ์เบายกเว้น
จะได้รับในปริมาณที่มากอาจจะทำให้เสียชีวิตได้นะคะ
พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่า
เคนมผงเนี่ยเป็นยาเสพติดสูตรใหม่แต่ไม่ใช่ชนิดใหม่นะ
เป็นยาเสพติดสูตรใหม่ที่เอายาเสพติดเดิมมาผสมปนเปย์กัน
มีทะลักมาจากภาคเหนือมาจากเพื่อนบ้าน
แล้วจุดพักยาอยู่ในพื้นที่ภาคกลาง

ผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดพลตำรวจโทมนตรียิ้มแย้ม
ท่านบอกว่านั่นแหละปฐุมธานีตัวดีเลย
เป็นจุดพักยาแล้วท่านเองก็เคยเป็นผู้การปฐุมธานีด้วย
ท่านจะรู้เป็นอย่างดีเลยนะคะว่าปฐุมธานีเยอะมาก
เป็นจุดพักยาเป็นวัตถุสารตั้งต้น
แล้วเอามาผสมกันและผสมที่ปฐุมธานีนั่นแหละค่ะ
จากนั้นก็จะมีนักค้ายาไปรับมาจำหน่ายต่อ
ในพื้นที่ชั้นในกรุงเทพมหานคร
โดยเฉพาะพื้นที่เขตสายไหม
อกจากนี้การขยายผลเรื่องของผู้เสียชีวิตทั้งเจ็ดศพนะคะ
พบตรบอกว่ามีประวัติไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดทั้งเจ็ดคน
แล้วอาจจะมีความเกี่ยวข้องกันด้วย
ส่วนจะเกี่ยวข้องกันอย่างไรหรือไปรับยามาจากแหล่งไหนอย่างไร
ที่เดียวกันหรือไม่จะต้องมีการขยายผลต่อแต่เมื่อสักครู่คุณหมอที่
เป็นคนชันสูตรเรื่องของเป็นคนตรวจเรื่องของสารเสพติดเนี่ยนะคะ พลตำรวจตรีธนิตจีรนันทวัฒน์เป็นคุณหมอเนี่ยนะคะท่านบอกว่ามาจากคนละสายใช่ไหม ที่ก๊อฟบอกนะคะครับ อืม
เอาล่ะคุณผู้ชมหลังจากที่ผบตรให้สัมภาษณ์เบื้องต้นแล้วนะคะ
เมื่อวานนี้ท่านลงพื้นที่ไปที่สนวัดพญาไกลนี่ค่ะ
ไปสอบสวนผู้ต้องหาด้วยตัวเองเลยนะคะ
ซึ่งตำรวจได้ขอสารอนุมัติออกหมายจับทั้งหมดสี่คนด้วยกัน
แล้วสี่คนเนี่ยสาวมาจากไหนล่ะก็คือการเสียชีวิตของน้องมายไง
เสียชีวิตในซอยจันทร์สามสิบเอ็ดนะคะ
คนที่ถูกออกหมายจับประกอบด้วยนายวิรัตกาเผือกหรือว่าป๋องอายุ ยี่สิบหก ปี
อันนี้เป็นผู้ค้ารายย่อย นายวัชระเจียงฉินหรือโบ้อายุ ยี่สิบสอง ปี
อันนี้ก็เป็นผู้ค้ารายย่อย สาม นายโจอายุ สิบแปด ปี อันนี้เป็นผู้ค้าขนาดกลาง
นายนพก้าวอบถมหรือตูมตามอายุยี่สิบหกปี
ตูมตามเนี่ยเป็นผู้ค้าขนาดกลางและเป็นคนประสานกับตัวบน
ประสานกับตัวบนตำรวจเอาให้สุดขึ้นไปข้างบนให้สุดนะคะ
ตำรวจมีการแจ้งข้อกล่าวหาคือร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง
ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมายและร่วมกันมีวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาท
ประเภทสองคีตามีน ไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมายนะคะ
พบตรบอกว่าสอบประคำทั้งหมดให้การเป็นประโยชน์ต่อรูปคดี
จะนำไปสู่การขยายผลถึงตัวพ่อค้ารายใหญ่ได้นะคะ
เบื้องต้นพฤติกรรมของผู้ค้ารายย่อยแล้วก็ผู้ค้าระดับกลาง
คืออย่างที่บอกไปคุณโจ่งครึ่มมากไม่เกรงกลัวกฎหมาย
เพราะจุดนัดส่งยาเมื่อก่อนต้องนัดแบบแอบใช่ไหมพี่เบิร์

เออให้ดูแบบไม่มีพิรุธนะคะฟังเสียงผบตรหน่อยนะคะ
จาก การวิเคราะห์ของแพทย์เบื้องต้น นะครับเราพบสารเคตามีน ในทุกศพ
ฝากไปยังเยาวชนของชาตินะครับยาเสพติดเนี่ย น้องๆนะครับ ต้องระมัดระวัง
มันอันตรายทุกตัวเราไม่รู้หรอกว่าที่เขาเอามาขายเราเนี่ยผสมอะไรมาบ้าง
เวลานัดกันส่งของเนี่ย นัดกันหน้าเซเว่นนะ มันก็คงตรงไหนก็ได้หมดอะ
คือแล้วมันก็แปลกมากนะคือตำรวจเนี่ยบอกว่าเพิ่งจะเคยเจอไอ้เคนมผง
แต่คนที่เขาเสพเนี่ยเขาบอกว่าไอ้เคนมผงเนี่ยมันไม่ใช่เพิ่งเข้าไทยนะ
มันเข้าไทยมาสองสามปีแล้วแล้ววัยรุ่นเนี่ยเขาก็เสพกันมานานแล้วด้วย
แล้วสูตรเนี่ยมันไม่ใช่เป็นสูตรเฉพาะตายตัวเอามาผสมกันเอง
คือที่อเมริกาเนี่ยเยอะมากเลยนะไอ้ที่ว่ามาผสมกันเองเอายาเสพติดมาผสมกันเอง
ตำรวจขยายผลต่อด้วยนะคะ เขาบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยมันมีการผสมแค่สองตัว
แต่ปัจจุบันมันเพิ่มเป็นสามเป็นสี่ที่ตายกันมันกลายเป็นสี่ตัวแล้วไง
แล้วก็ยานอนหลับกลายเป็นสี่ตัวมันก็เลยหนักกว่ายานอนหลับถึงสิบเท่าทีเดียว

นะฮะคุณผู้ชมครับหลังจากที่ขยายผลไปเจอว่าใครเป็นคนจำหน่ายยาเหล่านี้ให้กับวัยรุ่นก็ไปจับได้นุ่นนุ่นเนี่ยอยู่ในห้องเช่าแห่งหนึ่งแถวแถวสายไหม
ตำรวจก็ตามไปจับกลุ่มนุ่นแล้วก็ถามนุ่นว่านุ่นไปรับมาจากไหนนุ่นก็ซัดทอดต่อรับจากเพื่อนชายแถวลำลูกกาคลองสอง
ตำรวจก็ขยายผลไปที่อยู่ของผู้ชายคนนั้นแล้วก็ไปเจอผู้ชายคนนั้นจริงนะฮะตามไปจับกลุ่มเพิ่มได้อีกสามราย
ตำรวจปราบปรามยาเสพติดกองบังคับการตำรวจนครบาลสองได้คุมตัวนายนพดลนุตโยธินอายุยี่สิบแล้วก็นายณฤเดชผู้หอมหรือว่านายฟิวเจอร์อายุสิบเก้าปี
คุณผู้ชมดูอายุนะคนที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดเนี่ยเพิ่งจะผ่านการเป็นเยาวชนมาแป๊บเดียวสิบเก้า ยี่สิบทั้งนั้นจับได้พร้อมของกลางยาเคยี่สิบเจ็ดกรัมแล้วไปอยู่ในคอนโด ใช่
มียาเคแบบผงละเอียดสีขาวแปดกรัมซุกซ่อนในกระเป๋า

ยังมีวัยรุ่นอีกคนนึงครับในคอนโดครับ
จำหน่ายยาเคเหมือนกัน ตามไปจับกลุ่มตัวนายฮัทหรือว่านพดลได้เป็นรายที่สองนะฮะ ค่ะ
แล้วก็ไปตรวจค้นก็ไปพบยาเคอีกสิบถุงน้ำหนักรวมสิบแปดกรัมซ่อนในกระเป๋าเสื้อ
ฮัทก็สารภาพนะฮะเป็นยาเคนมผงจริง
แล้วเป็นตัวใหม่ที่วัยรุ่นกำลังฮิตกันอยู่ในขณะนี้
พร้อมกับซัดทอดด้วยว่าผมสองคนเนี่ยซื้อยามาจากในอ้วนอีกที
แต่ไม่รู้ชื่อจริงนามสกุลจริงรู้แต่ว่าชื่อนายอ้วน
อยู่ในชุมชนวัดลุ่มแขวงครองถนนเขตสายใหม่นี่แหละ
รับมาราคากรัมละห้าร้อยบาทแล้วก็มาขายต่อขายต่อ
เพื่อนำไปขายต่อให้กับวัยรุ่นที่ต้องการซื้อเอาไปเสพ
ย้ำนะว่ากำลังฮิตในหมู่วัยรุ่น
คุณพ่อคุณแม่ไปดูซิในบ้านไอ้มีผงผงถุงแบบนี้ซุกซ่อนอยู่หรือเปล่า
คนนี้ถูกนำตัวไปที่สภคูคศดำเนินคดีในข้อหามียาเสพติดไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย
ทีนี้เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยตำรวจนะฮะตำรวจกองปราบกองบังคับการปราบปรามยาเสพติดเนี่ยได้ขยายผลต่อ
ตามไปจับกลุ่มตัวนะฮะนายรัตนโชคกิรติโชธหรือว่าในจิ้มอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
ได้ที่บ้านพักย่านสายไหมอีกหนึ่งคนเป็นคนที่สาม
จับนายจิ้นได้พร้อมของกลางคือยาเคในซองพลาสติกรวมสามสิบเอ็ดกรัม

ที่ติดต่อสั่งซื้อจากในจิ้มอีกทีหนึ่ง
ก็จับกลุ่มส่งตัวดำเนินคดีที่สอนอสายไหม
เบื้องต้นในจิ้มก็สารภาพซื้อยามาจากผู้หญิงคนหนึ่งอีกคนนึง
ย่านสายไหมเหมือนกันราคากรัมละสี่ร้อยเจ็ดสิบบาท
โดยเมื่อได้ของแล้วก็นำไปขายต่อ
ราคากรัมละหกร้อยบาทก็บวกขึ้นไป
สรุปแล้วการจับกลุ่มเมื่อวานนี้ที่ต่อจากนางสาวนุ่น
ขยายผลไปจับกลุ่มเพิ่มได้สามนะฮะได้สามก็เป็นผู้ชายทั้งสามคนเลยในพื้นที่สาม
มีจิ้มมีฟิลเจอร์มีฮัทที่ต่อจากนางสาวนุ่นไป
พวกนี้เป็นรายย่อยทั้งนั้นนะก็พยายามอยากจะสาวให้ถึงรายใหญ่ให้ได้
คุณผู้ชมอยากรู้ไหมครับอยากประสบอยากรู้ประสบการณ์ของคนที่เขาเคยเสพเคนมผงไหมฮะ
เริ่มมีคนที่ออกมาให้ข้อมูลเยอะแล้ว
แต่คราวนี้เนี่ยไทยรัฐทีวีไปคุยกับคนนี้นะฮะ
เขาชื่อบอยนะครับคุณผู้ชมครับ
เขาเล่าเลยว่าเสพเข้าไปแล้วโอ้โหอยู่ดีนะฮะ
มันหงุดหงิดขึ้นมามันหงุดหงิดขึ้นมาแล้วรู้ไหมว่าเขาไปเสพเพราะอะไร
เพราะบอกว่าเดี๋ยวจะได้ชาเพลินจะไปศักดิ์ จะไปศักดิ์นะครับสักลายเนี่ยฮะนะครับ
คือผู้ชายคนนี้นะครับคุณผู้ชมครับเราขอปิดบังหน้าเขาเอาไว้ก่อนนะครับ
แต่สมมุติว่าเขาชื่อบอยก็แล้วกัน
ทีมข่าวไปเยี่ยมบอยพร้อมกับผู้ช่วยสสเขตสายไหมนายเอกพบเหลืองประเสริฐครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้บอยเคยเสพเคนมผงครับแล้วเกิดอาการหลอนอารวาสทำลายข้าวของในบ้าน
หายเป็นปกติครับบอยเปิดใจกับทีมข่าวบอกว่าที่เขาเสพนะ
เพราะวันนั้นจะไปศักดิ์ครับเนี่ยฮะจะไปสักลายเนี่ย
เสพยาเขาบอกว่าเขาเชื่อเชื่อว่าถ้าเสพแล้วเดี๋ยวมันจะชาเพลินจะได้ไม่เจ็บ
แต่ปรากฏว่าพอเสพเข้าไปเท่านั้นแหละหงุดหงิดครับ
อารวาสทำลายข้าวของโดยที่เขาไม่รู้ว่าทำอะไรลงไปนะครับ
แล้วเมื่อสี่โมงเย็นของเมื่อวานนี้แหละครับนะฮะ
นายเอกพบเหลืองประเสริฐผู้ช่วยสอสอเขตสายไหมเนี่ย

ไปเจอกับในบอยกับภรรยาที่บ้านในซอยเพิ่มสินสี่นะครับ
บอยเล่าบอกว่าที่เสพเคนมผงไปเพราะว่าจะไปสักลายเพิ่มที่ตัวนะครับ
ก็แค่อยากให้มันชาเพลินอย่างที่ผมเล่าไปนั่นแหละ
แต่วันที่ทำลายข้าวของเนี่ยมันหงุดหงิดทำไปโดยแบบขาดสติเลยครับ
ทะเลาะแฟนด้วยตอนนั้น อ๋อก็เลยพังแม่งหมดเลย

ต้องเพื่อนในพื้นที่วัยรุ่นนี่แหละ นุ่นใช่ไหม นุ่น ชื่อนี้
ชื่อเดียวเลยถ้าตำรวจขยายผลไม่ได้ผมไม่รู้ว่าจะร้องเพลงอะไร
แล้วนะเพราะมันแคบมากเหลือเกิน ร้องเพลงนี้ค่ะนุ่นค่ะมากับฮัทแล้วก็
มากับใครนะ มากับฟิลเจอร์แล้วก็จิ้มด้วย
มากับนิ่มด้วยแล้วก็มากับใครใครใครอีกขยายไป
อีกคนนึง ต้น ค่ะ ต้น
เนี่ยเขาบอกหมดอะซื้อจากนุ่นด้วยซื้อจากต้นด้วย
แคบกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับคุณตำรวจ
นุ่นเนี่ยตอนนี้ถูกคุมตัวฝากขังที่ศาลจังหวัดมีนบุรีครับใน
ก็หามียาเสพติดไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายครับ

นั่นสินะน่ากลัวมากอะยาอะไรนะยาฆ่าตัวตาย
อย่าฆ่าตัวตายเพราะมันมีส่วนผสมของยาที่เสพเข้าไปแล้วตายทั้งนั้น
เรากินเองเนี่ยกินเองเท่ากับยาฆ่าตัวตาย
ใช่ตอนนี้นี่มีสาหัสอยู่อีกสิบเอ็ดรายนะ ค่ะ ใช่